ส่วนอีกหนึ่งงานดีที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินกันนะคะ

งานนี้นะเขามีการแสดงดีแล้ว
เขามีอาหารดีแล้วก็มีสินค้าของดีของจังหวัด
มาออกจำหน่ายด้วยจ้ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
ไปงานนี้ค่ะบอกชื่องานกันก่อนนะ
งานวันหมากม่วงหมากปรางของดีศรีสวรรคโลกค่ะประจำปี สองพันห้า
งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนเผยแพร่ผลผลิตทางการเกษตร
โดยเฉพาะหมากม่วงคืออะไร
มะม่วง และหมากปราง
มะปรางถูกต้องแล้วซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของเกษตรกรชาวสวนของอำเภอสวรรคโลกนะคะ
รวมทั้งผลไม้อีกหลากหลายชนิดเลยที่เป็นของดีแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจชั้นดีของจังหวัดสุโขทัย
โดยภายในงานนะเขาจัดยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานไหนแน่นอนดูก่อนดูงานเปิดของเขาก่อน ครับ
มีทั้งการแสดงการประกวดกิจกรรมดีกิจกรรมโดนมากมายเลยนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มีเนี่ยของดีที่แบบว่าเกษตรกรเขาปลูกเองนี่
คุณเห็นไหมมะยงชิดกับข้าวเหนียวมูลอะโอ๊ยมันดีมากเลย นี่

ใครที่ไม่อยากพลาดงานนี้งานดีแบบนี้นะคะ

ของดีศรีสวรรคโลกนะคะ
งานจะมีไปจนถึงวันที่สองเมษายนนะ
รับรองว่าสนุกสนานอิ่มอร่อยได้แต่ของดีแน่นอนค่ะ

หยุดสุดสัปดาห์นี้ยังมีเวลาไปเที่ยวกันได้
ไปหาของดีของอร่อยของสวรรคโลกกินกัน